นึกไม่ออกแล้วไม่รู้จะไปที่ไหนกันดี
นี่มาในช่วงนี้คุณมาถูกช่วงแล้วตลอดกินของเรา
วันนี้เดินทางไปที่จังหวัดราชบุรี

จะพาไปเดินที่ตลาดที่ขึ้นชื่อลือชาที่สุด
ในจังหวัดราชบุรี
แล้วมีของดีของอร่อยอยู่ในนั้นเยอะแยะมากมาย
อย่ารอช้าไปติดตามเลยในช่วงของ ตลอด กิน ตลอดกินกองทัพต้องเดินด้วยท้องแต่ถ้าอยากรักน้องต้องขอร้องว่าอะไร ช่วงตลอดกินวันนี้ผม
คู่ใจของผม All New Isuzu D-Max Highlander จะพาคุณผู้ชมเดินทัพไปหาของกินอร่อย
ร่อยกันในตลาดที่ราชพัสดุจังหวัดราชบุรี วันนี้นะผมนะมาที่ตลาดสนามหญ้า

ไม่ยากแล้วคุณรู้ไหมที่นี่เป็นตลาดที่มีของอร่อยเยอะมากจริง
เดินจนทั่วแล้วแล้วแต่ละร้านนะคนเยอะหมด
นั่นแสดงถึงความใส่ใจของพ่อค้าแม่ค้าที่นี่ว่า
ทำให้ดีทำให้อร่อยแล้วราคาก็ไม่แพงด้วย
มีโอกาสลองมาเที่ยวที่นี่ดูนะครับที่จังหวัดราชบุรี

การเดินทางไปไม่ยากจากกรุงเทพมหานครมุ่งหน้าไปยังจังหวัดราชบุรี
วิ่งบนถนนเพชรเกษมสายสี่เจอแยกโคกหม้อแล้วเลี้ยวซ้าย
ข้ามสะพานจุลาลงกรแล้วเลี้ยวขวาเข้าถนนอมริน
ตลาดจะอยู่ทางขวามือตรงข้ามสถานีตำรวจภูทรเมืองราชบุรีพอดีเลยครับ
ตลอดกินวันนี้ครับคุณผู้ชมครับบอกเลยว่าวันนี้เป็นเทปพิเศษจริง
เป็นตลอดกินที่ครบจบในที่เดียว มาตลอดตะลุยตลาดแล้วจะกินให้ทั่วตลาด
ซึ่งมีของอร่อยเยอะแยะมากมายกับที่ตลาดสนามย่าแห่งนี้
คุณผู้ชมไม่รอช้าผมว่าไปดูที่แรกมาแถวด้านหน้าของตลาด
คุณจะได้เจอกับโตเกียวคุณหนู
สวัสดีครับโอ้โหกำลังขมักเขม้นเลยนะในการทำ

เป็นสูตรที่คิดค้นโดยคุณหนูครับที่ชื่อร้านนะครับแต่ไม่ใช่ผมนะ
ผมผมชื่อแหลมนะฮะก็จะมีเป็นแป้งนุ่มนะครับแป้งนุ่มแป้งกรอบมีหลายอย่างครับ

แต่ที่เห็นอยู่เนี่ยคือเป็นแป้งนุ่มถูกไหม

เห็นเยอะแยะแบบนี้มากมายหลายไส้ถามหน่อยแพงไหม
ไม่แพงครับพี่ขายกล่องละยี่สิบบาทครับด้านล่างยี่สิบบาททุกกล่องเลยครับ
ขอลองชิมได้ ไหมแต่ขอชิมไส้ที่แบบว่าขายดิบขายดี ได้ ครับพี่

ทานง่ายมากคืออย่างแรกมันมันกรอบอย่างที่สองมันหอม

เป็นครีมกะทิมะพร้าวอ่อนครับผม
เฮ้ย สุดยอด
ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมดูผมอยู่แล้วเขาอยากจะกิน
โทรสั่งได้ครับได้ที่เบอร์ศูนย์แปดห้านะครับสามเจ็ดหกเจ็ดศูนย์ศูนย์หกนะครับ

คุณผู้ชมเดินทางมาเจออีกหนึ่งร้านนี่เขาบอกว่าเป็นร้านดังด้วยปังก้อนทองแล้ว
เฮ้ยโอ้โหใครอ่านข่าวหน้าตาดีมากเลยนะไอ้คนเนี้ย
เจอกับเจ้าของร้านแล้วสวัสดีครับ

ก็ไส้ทะลักค่ะ โลโก้ของเราไส้ต้องทะลัก ตอนนี้มีทั้งหมด สิบสอง ไส้ค่ะ ใช่ค่ะ มีกี่ไส้ สิบสอง ไส้ ไหนๆผมมาทั้ง

ล้นทะลักจริงนะเอาออกมาเนี่ย

ยังมีอีกไส้ที่ทางร้านเขาแนะนำให้เราทานนั่นก็คือ
มะพร้าวฝอยทองค่ะ

มันเปื้อนเลอะเต็มไปหมดเลยแต่ต้องเลอะแบบนี้ถึงจะปังก้อนทอง

แป้งกรอบมากแป้งกรอบจริง

ก็ถ้าลูกค้าสนใจหรือว่าทางใครสนใจ

หรือ inbox เข้าไปเลยนะคะเพจตังก้อนทองค่ะ
วันนี้ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่เอ๋ขอบคุณทีมงานทุกท่านเลยนะครับน่ารักที่สุดเลย
ดูไทยรัฐทีวีด้วย หวานปากแล้ววันเนี้ย เดินไปเดินมาตลาดที่นี่ก็มีแต่ของถูกอกถูกใจ
โอ้โห ถูกใจจริง
บอกเลยว่าใช่เลยโดนใจฉันเลย

คนงามบ้านโป่งเมืองโอ่งราชบุรี

เจ้าของร้านเคฟอิ่มเอิบเมืองโอ่งค่ะ
เคฟอิ่มเอิบขายมานานยัง

แป้งของเราเนี่ยคือมีทั้งแบบ
ที่สามารถส่งไปรษณีย์ได้ด้วยนะคะ

นี่ค่ะเป็น แบบนี้นะคะ อ๋อ
ตัวนี้ยังกรอบอยู่อันนี้มีไว้ให้ชิมด้วย
อ่าหน้าตาแบบนี้เราจะตัดไม่ให้เลยนะคะ

หน้าตาดีดีหน้าตาดีเหมือนคนขาย

นี่ครับขอหยิบขึ้นมาทานนะฮะเอาละ
บอกได้เลยนะคุณผู้ชมมันกรอบมาก

ใช่ค่ะ ของเมื่อวาน แต่ว่าวันนี้ยังทานได้อยู่
เพราะ ว่าอยู่ได้ ห้า วันค่ะ เออ

เผื่อคุณผู้ชมเห็นแบบนี้แล้วอยากจะมากรุบกรอบกรุบกรอบ

สามารถโทรมาได้ที่เบอร์นะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า เก้า สาม แปด แปด ศูนย์ แปด ค่ะ
โทรมาสั่งได้แต่อย่าโทรมาจีบล่ะ
โอเคขอบคุณมากครับ

เดินไปเดินมาอุ๊ย สะดุดตากับไอศครีมร้านนี้
ไอศครีมไข่หมกไอศครีมฝอยทองโซดาลอยไอศครีม

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมไปคุยกับเจ้าของร้านเขาหน่อยดีกว่านะครับ

ทำเป็นเล่นไปอยู่คู่ตลาดขายมาแบบนี้ตั้งห้าสิบกว่าปี

ขอสั่งเอาไอศครีมไข่หมกกับโซดาลอยไอศครีม

มือไม้สะอาดก็พร้อมที่จะไปตามล่าหาความอร่อยกันนะครับ

เป็นไอติมฝอยทอง

ไข่เป็นไอติมไข่แดงของจริง

ไข่ไก่ ไข่ไก่ สดๆด้วยค่ะ ไข่ไก่หรือไข่เป็ด เราต้องใช้ไข่ไก่ใช่ไหม
มันไม่ได้กลิ่นไข่ความคาวของตรงนั้นเลยเนอะ
เรียกได้ว่าลูกค้าติดอกติดใจต้องมาทานไอศครีมที่นี่

ผมจะบอกแบบนี้ว่าไอโซดาเขียวมันไม่ใช่โซดาแบบธรรมดานะ

หวานหอมทานคู่กับไอศครีมยิ่งสุดยอด
ยังไม่หมดนะยังมีเมนูอื่นอีกไง
ไอศกรีมแปะก๊วยมะพร้าวอ่อนเต้าหู้นมสดโอ้โหอาหาร

ถ้วยนี้สุดยอดของความคุ้มอร่อยมาก
คุณแม่นี่มีไอเดียที่สร้างสรรค์แล้วก็ร่วมสมัยจริง
แม้ว่าจะขายมาตั้งแต่ในยุคเก่ายุคก่อน
แต่พอมาในยุคปัจจุบันก็ควบรวมกับสิ่งสิ่งที่มันมีอยู่ในปัจจุบัน
แล้วออกมาเป็นเมนูแบบนี้ถูกใจทั้งรุ่นเก่าแล้วก็รุ่นใหม่
ลองมาทานกันดูราคาไม่แพงด้วยนะครับ
ไหนก็มาถึงที่นี่แล้วแล้วก็ทานแล้วเนี่ย
ก็อร่อยจริงเลยนะเพราะฉะนั้นผมไม่พลาดเลยครับ

นี่ครับขอบคุณมากนะครับสำหรับวันนี้ครับ

อยจริงเด็ดมาก
จบจากตรงนี้ร้านไอศครีมยังมีอีกที่หนึ่งที่จะพาไป

แม่วันนี้มาเดินตลาดที่นี่นะครับ
บอกเลยว่าอิ่มอร่อยจริงที่จังหวัดราชบุรี

โอ่งไปฝากน้องใบตองดีไหม

ก็เป็นของฝากที่จังหวัดราชบุรีเหมือนกัน

วันนี้ขอรบกวนนะครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวเองหน่อยครับ อ่าชื่อป้อมครับ
ที่วางอยู่ทั้งหมดทั้งมวลนี่คือ

ใช่ครับ เป็นของฝากจากราชบุรีครับ
ก็มีบ๊วยนะครับ แล้วก็มีสินค้าท้องถิ่น
เช่นมะขาม ฝรั่ง มะขามฝรั่ง
เห็นบอกที่ขายดีเลยก็คือฝรั่ง

เปรี้ยว หวาน เค็ม เผ็ด อร่อย
ผมอยากจะลองชิมสักอย่างสองอย่างเป็นไปได้ไหม?
ฝรั่ง ห้ารส
เอาเฟสชิลออกแล้วจะชิมแล้ว
มันนุ่ม นุ่ม ลิ้น อืมอร่อยแล้ว แถม
เออมันไม่แข็งนะ ใช่ครับที่อื่นเขาจะหวานอย่างเดียว
อันนี้คือมะขามนะ เมื่อสัก ครู่ทานฝรั่งไป ใช่ ครับฝรั่งแล้ว
มะขามอะไร มะขามห้ารสไร้เม็ดไม่ต้องบ้วน

เปรี้ยวกว่าฝรั่ง แต่ว่ามันเปรี้ยวกลมกล่อม ครับใช่ครับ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
จะโทรมาสั่งหรือว่าอยากจะให้ส่งของไปให้อะไรยังไงครับ
พูดคุยกับทางเจ้าของร้านได้หมายเลข โทรศัพท์ครับ ครับ ศูนย์แปดเก้า ครับ
ต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับ
สัปดาห์หน้านะตลอดกินจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหน

จะไปพร้อมกับรถคู่ใจของผม All New Isuzu D-Max Highlander
ส่วนในช่วงนี้ผมอยู่กับพี่พ่อค้าแล้ว
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตเลือกของฝาก
ไปฝากคนในสตูดิโอก่อนแล้วเดี๋ยวไปเจอกันครับ

ฝรั่งครับฝรั่งมะขาม เป็นไงน่ากินน่าทานนะ โอ้น่ากินน่าทานน่าไปทั้งตลาดน่าไปทั้งร้านอาหารอร่อยๆมีโอกาสแวะเวียน
ไปหน่อยนะคะ ไปแล้วเนี่ยนะอิ่มอกอิ่มใจด้วยแม่ค้าที่นั่นน่ารัก แม่น่ารักจริงๆแต่ไม่น่ารักตรงที่ไม่มีอะไรมาฝากเลยสักที